ตอนนี้ชาวสุรินทร์เขาฮือฮาพบเต่าทองคำ
แล้วก็มีลวดลายบนกระดองคล้ายสมเด็จคล้ายพระสมเด็จเก้าชั้น
รวมทั้งสิ้นเก้าองค์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งจุดเก้ากิโลกรัม
ชาวบ้านก็แห่ดูตีเป็นเลขนำโชคนะครับ
นี่ฮะเต่าบ้านใครก็เคยเห็น
แต่นี่เต่าไม่ธรรมดานะฮะ
นางสาวปนัดดาก่อแก้ววัยสามสิบเก้าปี

เอ็ด โอ้โหเอ๊ะเราต้องย้ำเลข

อายุ สามสิบเก้า อยู่ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เก็บได้มีกระดองในสีแปลกกว่าคนอื่น
สีเหลืองอันนี้ผมพูดถึงสีนะ
ไม่ได้หมายถึงลายต่างที่คุณจะอาจจะเห็นได้เองนะครับ
เขาบอกเป็นสีเหลืองโดดเด่นคือลวดลายบนกระดองนะฮะ
ก็เป็นภาพคล้ายกับพระสมเด็จเก้าชั้น
รวมทั้งสิ้น เก้า องค์มีทั้งคว่ำและหงาย
สวยงามน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ชั่งน้ำหนักออกมาดูได้ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ นางสาวปนัดดาบอกว่า
เก็บเต่าได้ตั้งแต่วันมาคบูชาที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากกลับจากการทำบุญที่วัดป่านิมิตมงคลบ้านขวาวนะครับ
บ้านเข้านะครับที่ตำบลท่าสว่าง
เต่าหดกระดองอยู่กลางถนนไม่มีใครสนใจเลย
เก็บมาไว้ที่บ้านกระทั่งสังเกตพบความพิเศษบนกระดองเต่านี้แหละครับ
สังเกตลายเนี่ยมันผิดไม่ไม่เหมือนเต่าทั่วไปไง
เขาเห็นกระดองข้างกระดองเขาเป็นพระพุทธรูป
เขามาเขาบางทีเขาเห็นเลขเจ็ดบ้างเลขหนึ่งบ้าง
แต่ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยมีแปดศูนย์มีห้าสี่
พี่จุ๋มบอกว่าเลขเจ็ดบ้างเลขหนึ่งบ้าง

พี่จุ๊บเพื่อนบ้านเขาแหละนะครับ
ก็เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านที่มามุงดูนะฮะต่างก็พากันส่องหาเลขมงคล
ลวดลายของกระดองเต่า
ก็บอกว่าส่องกันโอ้โหตามสบายเลย
แต่ละท่านแล้วแต่ว่าจะตีเป็นเลขอะไรนะครับ

ส่วนจะแม่นแค่ไหนหรือว่าจะจินตนาการได้แค่ไหน
บ่ายนี้รู้กันนะครับ
นี่นะฮะเมื่อกี้อ่านว่าวัดป่านิมิตมงคลบ้านขวาว